คุณได้มาในมาดนักกีฬาฟุตบอล

มาเด้อผู้ใดก็ได้ ยายดาวข่าวอี ยากว่ะ

สวัสดีค่ะเอาบังหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยว่าไปเนี่ยโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยนะคะ
แค่เปิดตายังยากเลย
แล้วปิดตาเตะฟุตบอลมันจะยากขนาดไหน

โดนบ้างไม่โดนบ้าง

ถ้าไม่เปิดตาเนี่ยไม่ได้ประตูสักทีละค่ะสามวันผ่านไปนะคะก็วนไปวนมา
ก็ดูสิคะเอาได้แค่แตะ
แต่แล้วบางทีพอจะเตะไม่ถูกฟุตบอลอีก
เขาพยายามกันทำไมขนาด
นี่คือกีฬาอะไรคะเนี่ยเขาบอกว่าการปิดตาเนี่ยมันเห็นเห็นอยู่นิดนึง
เห็นอยู่แค่ไหนก็เห็นเท่ารูรูที่ที่เขาเอาไว้กรอกน้ำอะค่ะ
มันเห็นอยู่แค่นี้นะคุณผู้ชม มันจะไปเห็นอะไรเราจะไปเตะตรงไหนจะไปยังไง
ทำไมชอบทำอะไรยากๆคะคุณยายไม่เข้าใจเลยเปิดตาเถอะนะคะ
เอ้า ก็บอกว่าปิดตาเตะฟุตบอลยากแล้ว
คุณยายขอร้อง ไปดูอีกอย่างหนึ่งแล้วกันปิดตาเหมือนกันค่ะยากเหมือนกันเลย
ปิดตาพายเรือ
นักกีฬาพร้อมค่ะ เริ่มแล้วนะคะการแข่งขัน
นักกีฬาพร้อมไหมคะถามดูถาม

ออกมาค่ะ

ค่ะสูเข้าใจไหมคะคำนี้นะคะ
โอ๊ยตายตายตายตาย
เฮ็ดอีหยังให้มันยากอีแล้ว
สรรหามาแข่งมาขันกันจังเลย
ปิดตาพายเรือโอ้โห
นี่เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะ
ของพื้นที่ที่ตากใบนะคะอำเภอตากใบจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
ตายเขาบอกว่าจัดขึ้นเนี่ยเพื่อให้คนในชุมชนลดความเครียด
เพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มคนที่เครียด
ก็คือเจ้าของเรือค่ะ
เจ้าของเรือ ตอนนี้กุมขมับแล้วแล้วก็
เครียดมากๆด้วยนะคะ เพราะว่า เรือแตกไปเรียบร้อย
แต่คุณยายว่ามันก็มีความอันตรายอยู่นะนิดๆนะนะดีนะเรือไม่ล่มนะอะก็
คนที่พายเรือเขาก็ใส่เสื้อชูชีพเหมือนกันนะคะ
แต่แต่ทำให้เรามีรอยยิ้มกันได้นะวันนี้นะขอบคุณสองคลิปนี้เลยนะคะ
ทั้งเตะปิดตาเตะตาหวะปิดตาเตะฟุตบอลกับปิดตาพายเรือค่ะ
คุณยายเห็นแบบนี้แล้ว คุณยายก็เลยได้พามาละ
คุณยายอยากลองค่ะ ปิดตาหน่อยสิ
ว่าแต่ตอนปิดตาเนี่ย เห็นกันบ้างไหมคะ
ไม่ใช่หมายถึงเห็นตาเนี่ยขอโทษค่ะ
คุณยายอยากจะลองปิดตาเตะฟุตบอลดูบ้างนะคะ
ลาไปเลยละกันคุณยายขอลองตรงนี้ก่อน
บ๊ายบายค่ะยาดาวข่าวอีนะ ลองกันดูค่ะมันจะยากแค่ไหน